สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
เวลาฝนน้อยเนี่ยทำอะไรก็คล่องตัวนะคะ
แต่บางพื้นที่ของประเทศไทยก็ยังคงพบฝนได้อยู่ค่ะ
จากร่องมรสุมนะคะที่อ่อนกำลังลง
คุณผู้ชมแต่หลังจากนี้กลางเดือนนี้เป็นต้นไป

ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะมีฝนตกเท่ากันค่ะ
ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ส่วนภาคกลางฝนลดเช่นกันค่ะกลางวันร้อนเอาเรื่อง
แต่จุดใดมีฝนฝนก็ตกหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
ภาคตะวันออกใครจะไปอาบแดดช่วงนี้ถือว่าร้อนได้ที่ค่ะ

ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนปนร้อนคลื่นลมสบายนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจุดใดไม่มีฝนเนี่ยร้อนปาดเหงื่อค่ะ
ส่วนจุดใดที่มีฝนตกหนักเนี่ยก็ตกหนักช่วงเย็นถึงค่ำเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะในวันที่ท้องฟ้าสดใสนะคะ
ชาวลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะก็ออกมาชมภาพยนตร์
แต่จะให้ไปชมในโรงหนังก็ไม่ได้อรรถรสเท่าที่ควรใช่ไหมคะ
นี่เลยค่ะปิ๊งไอเดียชมภาพยนตร์ขณะล่องเรือไปด้วยแบบนี้ค่ะ
ซึ่งในระยะนี้นะคะหลายประเทศในยุโรปก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงกันแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ